อันนี้เป็นลุคที่เธอมาเยี่ยมชมที่ออฟฟิศของเราไทยรัฐทีวี

เจ้าของสถิติเพลงผู้สาวขาเลาะ
ตอนนี้กำลังโกยยอดวิวใกล้สองร้อยล้านวิวเข้าไปแล้วนั่นเองค่ะ

เดี๋ยวพาไปดูโฉมใหม่นิวลุคของเธอ
ต้องขอความเห็นจากแฟนด้วยนะคะ
ว่าเมื่อผู้สาวขาเลาะของน้องลำไยเนี่ย

แต่ที่แน่ค่ะเจ้าตัวเขาไลฟ์ผ่านเฟซบุ๊กนะคะ
เล่าให้ฟังว่าลุคใหม่ของเขาเนี่ย

พอมาเดินตลาดไม่มีใครจำเธอได้นะจ๊ะ
จำลำไยหายทองคำไม่ได้เลยค่ะ

มันหนูหินเลยแหละ

หนูอะแค่บอกว่าเอาออกนิดเดียวออกนิดเดียวอะ
ช่างตัดผมชอบไม่เข้าใจคำว่าเอาออกนิดเดียวอะ
หนูบอกว่าหน้าม้าตัดหน้าม้าตัดเลยคิ้วตัดเลยคิ้วอะบอกให้ตัดเลยข้าง

มื้อนี้ย่างมาตลาดบ่มีไผจำได้เลย
หลัง หลังจาก ไม่มีใครทักเลย

พอเดินมาแล้วแบบเขาประกาศใส่ไมค์อะ แต่ว่าวันนี้ไม่มีใครจำได้เลย อืม

เราติดต่อไปยังเลขาส่วนตัวของคุณน้องเขาแล้ว

ก็เห็นบอกว่าบอกให้ช่างตัดเลยขึ้นไป

หลายคนชอบน้องลำไยเพราะว่าเพลงเธอเนี่ยมันแบบ
มันมีเนื้อเพลงที่แบบจดจำง่ายด้วยมีท่อนฮิตคุณ
แต่บ่ได้มาเพื่อกดดัน
ก็เลยดังนี้สองร้อยวิวสองร้อยล้านวิวจะแตะแล้วคุณ
ฮอตจริงอะไรจริงแต่ตัดผมแล้วทำไมคนจำไม่ได้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
อาจจะไม่ชินไงปกติก็แต่งตัวเซ็กซี่ผมยาวอะไรอย่างนี้
ตัดจริงเมื่อไหร่บอกนะคะเดี๋ยวขอติดตามไปดูเหมือนกันว่าทรงผมใหม่จะเป็นยังไงนะคะ